สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้ว่ามหานคร
Street Talk ครับ ผมอุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์จะพาทุกท่านไปพบกับ
แคนดิเดตผู้ว่ากทม ห้าคนด้วยกันเราเจอกันห้าวันนะฮะ
ไปเจอกันแบบถึงตัวถึงใจไปดูซิว่าเวลาหาเสียงเป็นยังไง
นโยบายของเขาเนี่ยเป็นยังไงเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของทุกท่าน
ก่อนถึงวันใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมและสก อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ คนกรุงเทพไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมมา เก้า ปีนะฮะ
แน่นอนว่าปัญหามันหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน ขยะมลพิษรถติดน้ำท่วม
เรื่องของคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจปากท้อง คนกรุงเทพคงมุ่งหวังให้ผู้ว่ากทมคนใหม่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้
วันนี้วันแรกนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอดีตผู้ว่ากทม.
เขาเป็นผู้ว่ากทมที่มาจากการแต่งตั้ง และเขามุ่งหวังว่าจะได้เป็นผู้ว่ากทมจากการเลือกตั้งของคนกรุงเทพ
แบบตัวจริงเสียงจริง สโลแกนของเขาก็คือกรุงเทพต้องไปต่อ จะไปต่อยังไง
แล้วเขาจะทำอะไรกับเราบ้างเขาจะคุยอะไรกับเราบ้าง
จะสื่อไปถึงกับคุณผู้ชมที่เป็นคนกรุงเทพยังไงบ้าง
ตามผมไปเลยนะครับพบกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ
เรานัดกับคุณอัศวินที่ตลาดย่านบางแคนะครับ บอกว่าจะไปหาเสียงแถวนั้น
ไปรับฟังเสียงของพ่อค้าแม่ค้าบ้าง บรรยากาศวันนี้ก็แม่
ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับคุณผู้ชม พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องทำใจ
ฝนตกก็อาจจะทำให้ค้าขายได้ยากหน่อย
ท่านอัศวินขวัญเมืองนะฮะคงต้องขออนุญาตพูดคุยกันหน่อยนะ
ครับท่านครับสวัสดีครับผมอยากดูว่าผู้สมัครผู้ว่ากทมเนี่ย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวลาเขาลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยไปรับฟังปัญหาไปเจอชาวบ้งชาวบ้าน
เขาสะท้อนมาแล้วเราจะอะไรยังไงกันบ้างอย่างเงี้ย อย่างวัน นี้เห็นเห็นเน้นมาตลาดเลยนะส่วน ใหญ่ก็
วันนี้เน้นมาตลาดเลย ครับ อ่า ตลาดเพราะ ตลาดที่นี่มันมีสามสี่ตลาด
บางแคเนี่ย เขตบางแคนะครับวันนี้เรามาเขตบางแคกัน พี่ทำไมพื้นที่ตลาดมองมองว่ามันมีสิ่งที่จะต้องไปช่วยเขายังไง
ครับคือความต้องการหรือว่าปัญหาเนี่ยมันมันไม่เหมือนกัน อย่างตลาดนี่ก็ปัญหาเรื่องอะไรเรื่องขยะเรื่องท่อน้ำเรื่องเอ่อปล่อย ไขมันลงในท่อ ครับ
อะไรเงี้ยเราก็มาทำความเข้าใจเขาเรื่อย มาเรื่อยพี่มาบ่อยแล้วก็มาบอกว่าช่วยกันนะอย่าปล่อยให้ไขมันมันลงท่อเดี๋ยวมันจะตัน
ท่านอัศวินตั้งแต่ตอนที่เป็นรองผู้ว่ามาเป็นผู้ว่า ตอนนี้กำลังสมัครช่วงหาเสียงเนี่ยตั้งแต่วันรับสมัครเป็นต้นมาจนถึงขณะนี้เนี่ย
คิดว่าปัญหาทั้งห้าสิบเขตในพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ย เราเรามองว่ามันมีปัญหาของเขตไหนที่จะต้องถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมอีกครั้งเนี่ยต้องเข้าไปแก้แบบเร่งด่วนเป็นพิเศษเลยไหมหรือว่าอะไรยังไง
ต้องเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้นะ เออปัญหาของแต่ละเขตนะห้าสิบเขตมันไม่เหมือนกันเลย พื้นที่ทางกายภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยบางโซนทางตะวันออก สมมุตินะโซนมันก็จะมีพื้นที่เกษตร พวกนี้ปัญหาก็อย่างหนึ่งชุมชนชั้นกลางอย่างเช่นแถวพระนครป้อมปราบปทุมวัน แครับ ไม่เหมือนเลยนะ ครับ อืมครับ ถวโยงลงเยาวราชเนี่ย ปัญหาก็อีกอย่างมาแถวฝั่งธนเนี่ยมัน จะไปติดตรงนี้ก็จะติดข้างหลังนี่ก็ติดสมุทรสาครกับนครปฐม ปัญหาก็อ่า ครับอืม
ก็อย่างอย่างอย่างที่บอกคุณภาคภูมิว่า ปัญหาของในห้าสิบเขตเนี่ยมันมันมันต่างกันเลยนะครับไม่คล้ายคลึงกันไม่ใกล้เคียงกันเท่าไหร่ครับ
คงจะไปบอกว่าจะแก้เขตนู้นก่อนเขตนี้ก่อนคงไม่ได้ หรือยังไงหรือต้องแก้พร้อมกันไปด้วย
คือ ต้องแก้แบบคู่ขนานแต่ว่าเราดูที่ว่าเอาตรงว่าเขตบางแคนี่เรื่องอะไร เรื่องผู้ค้าเรื่องตลาด หรือยังไงครับ
เขตโซนตะวันออกเอ่อเรื่องเกษตรเรื่องน้ำท่วมเรื่อง น้ำขาดตอนหน้าแล้งอย่างเงี้ยปัจจัยมันไม่เหมือนกันนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าจะไปแก้อะไรก่อนหลังเนี่ยไม่ได้มันต้องแก้คู่ขนานกันไปเลย
คือถ้าจะมองในอีกมุมหนึ่งเนี่ยการที่ได้เป็นผู้ว่ากทมมาก่อน แล้วถ้าจะได้เป็นต่อ มาลงสมัครรับเลือกตั้งถือว่าเป็นความได้เปรียบที่เราเราได้เจอมาก่อนหรือรู้ปัญหาก่อนหรือทำมาก่อนเลยไหมเหมือนที่ท่านบอกว่ากรุงเทพต้องไปต่อไง จริง
จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะ พอเราเห็นปัญหาแล้วที่ผ่านมาเราก็โอ้โหปัญหาเนี่ย เอ่อมันยุ่งเหยิงสลับ ซับซ้อน ถามว่ามันเกินความสามารถมันมันก็ไม่เกินเราก็ต้องพยายามแก้ให้ได้เพราะว่า พี่น้องประชาชนเขาก็หวังจะ ต้องให้เรามาครับอืม ครับ ครับ อืมดูแลเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้ปัญหา แล้วก็ ถามว่าครับ

ที่ข้างๆโรงเรียนราชินีตรงปากคลองตลาดเนี่ยมันก็ สะอาดแล้วหลายๆคลองอย่างคลองพดุงกรุงเกษมอย่างเงี้ยเราก็แก้ไขลอกขึ้นมาแล้วก็เอาเรือไฟฟ้าพัฒนาเข้ามาถามว่า มันพอไหมมันยังไม่พอไง ก็อยากจะบอกคุณภาคภูมิว่า พี่เนี่ยก็เป็นคนทำเรื่องเรือไฟฟ้าแห่งแรกเรือพลังงานสะอาดแอืม ครับ อืม ครับ ห่งแรกเลยที่ คลองพดุงเรือไฟฟ้าเนี่ย ตั้งแต่มีประเทศไทยมาเนี่ย พี่ก็เป็นคนแรกที่ทำในคลองพดุงกรุงเกษมแห่งที่สองก็ที่ คลองแสน เรือไฟฟ้า อืม
แต่ถามว่าพอไหมเหลืออีกต้องหลายๆที่แล้วก็ การสัญจรทางบกเนี่ยต้องพูดกันรถเมล์ มันอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมเราก็ใช้วิธีการประสานเอา แต่ว่าสิ่งที่กทมทำได้ถนนสายหลักมีประมาณใหญ่ๆนะมีประมาณสิบแปดเส้น แล้วพี่ก็ทำเป็นพลังงานไฟฟ้า แห่งแรกนะครับ อืม ครับ ครับ แต่เราทำไปได้สองสายที่ จะกลับมาใหม่เนี่ยเหลืออีกสิบหกสายใหญ่ๆเนี่ย เราต้องการจะเติมเต็มใน อ่า
ชาวบ้านในกรุงเทพเนี่ยผวาอยู่สองเรื่องคือหนึ่ง รถติด สองน้ำท่วม อ่าใช่ อ่าถูกต้อง
รถติดเนี่ยเมื่อปีห้าแปดเนี่ย กรุงเทพมหานครติดเป็นอันดับสองของโลกเลยนะ
แล้วตอนนี้ ตอนนี้มาถึงปีหกสี่เนี่ยเหลืออันดับที่เจ็ดสิบสี่แล้ว
ไกลมาแล้ว อ่า แสดงว่ามันดีขึ้น แล้วก็เรื่องน้ำท่วมเนี่ย น้ำท่วมซ้ำซากฝนตกนิดตกหน่อยก็ท่วมเนี่ย
เพราะมันที่มันเป็นที่ลุ่มบางที่แอ่งกระทะปัจจัยมันมีเยอะอาจจะท่อตันเอ่ออืม
คลองตื้นเขิน เราก็แก้ไขปัญหาไปได้สี่ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
ยี่สิบสี่ จุดเนี่ยตกนิดก็ท่วมตกหน่อยก็ท่วมเนี่ย
แก้ไปได้ สิบห้า จุดแล้ว เหลืออีก เก้า จุด ครับ
พี่ถึงบอกว่าเอ๊ะเราต้องมาทำต่อให้มันจบคือพี่เนี่ยเป็นคนที่ว่าถ้าทำอะไรไม่จบแล้วมัน
เครียดนอนไม่หลับ อยากจะทำให้มันจบ ตั้งแต่สมัยรับราชการเป็นข้าราชการประจำ เหรอ
ยังไม่ได้เป็นแค่รายการการเมืองที่เขาเรียกกันว่าอัศวินปิดจ็อบ
ถ้าทำไม่เสร็จเนี่ยนอนไม่หลับ ถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมอีกรอบหนึ่งเนี่ย
เรายังจะได้เจอน้ำรอการระบายอีกไหม หรือมันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้
หรือมันอะไรยังไง มันต้องยังไงฝนตกมันก็ท่วมคือคืออย่างนี้สมมุติว่า
พื้นที่ตรงนี้เมื่อ ก่อนตรงนี้ก็ไม่ใช่ตลาดอย่างนี้ ครับอ่า
ฝนตกลงมาน้ำก็ซึมลงดินใช่ไหม เมื่อก่อนเนี่ย ทำ อ่า ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้พอมีอย่างเงี้ยน้ำจะไปไหนมัน
ลงดินไม่ได้ มันก็ต้องไหลลงไปใน ท่อระบายน้ำ อ่า
อืม เราจะเอาออกให้ได้เร็วที่สุดกรณีสมมุติตกหนักๆนะ
อาจจะใช้เวลาทั้งสามถึงสี่ ห้าชั่วโมง แต่เดี๋ยวนี้ไม่เกินชั่วโมงแล้ว ครับ
คือหน้าที่ของเราก็คือจะต้องทำยังไงเอาน้ำลงไปในคลอง
เพื่อจะเอาไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วผลักดันออกอ่าวไทยให้ได้เร็ว
เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็กล่าวว่า
อันตรงนั้น ไม่ใช่ปัญหายังไงมันต้องทำให้จบแน่นอน อ่า
ปีที่ผ่านมา ผู้ว่าอัศวินบอกว่ามันมีเรื่องที่จะต้องไปทำต่อ

ถ้าได้เป็นผู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่ปีสี่อีกสี่ปีข้างหน้าจบไหมหรือว่า

เอาว่าสมัยหน้าเนี่ยหมดแน่นอน ยืนยันว่าหมดแน่นอน หมดแน่นอน
เรื่องอื่นอะจราจรขยะอะไรพวกนี้สมัย
เรื่องขยะเนี่ยเราก็กำลังจะแก้ไขเรื่องขยะ
ขณะนี้เราพัฒนาไปขยะเนี่ยปัญหาของขยะคือ
หนึ่งมันไม่ได้มีการคัดแยกที่ต้นทางแล้วที่กลางทางปลาย ทาง ครับอืม
ขณะนี้พี่น้องประชาชนเริ่มเข้าใจเริ่มแยกขยะที่ต้นทาง ครับ
กลางทางเนี่ยเราก็จะมี การเก็บขน
บางครั้งที่พี่น้องประชาชนบ่นมากที่สุด ก็คือ อืม
ขยะที่กองไว้แล้วมาเก็บไม่ทันเก็บไม่หมด อ่า
มัน จะทำ บางที่ผมไปเห็นบางที่เขาก็มากองไว้ก่อน
คือ แล้วรอให้ทางเขตมาเก็บใช่ไหม
บางทีให้เก็บหกโมงเย็นเนี่ยพอเราเก็บไปแล้วคนเอามาทิ้งตอนทุ่มสองทุ่มเนี่ย
ก็ต้องคาไว้มาเก็บอีกทีตอนตีห้า
พอตีห้าบางคนจะออกไปทำงาน เก็บไม่หมดตอนตีห้ามาทิ้ง
เก็บไปหมดแล้วแต่มาทิ้งตอนหลังจากตีห้าอาจจะ หกโมงเจ็ดโมง มันก็วนอย่าง นี้อยู่ด้วย
คราวนี้ผมกำลังคิดว่าเราจะเพิ่มรอบสมมุตินะสมมุติก่อนว่า ครับ
พอหกโมงเย็นแล้วเขามาทิ้งทุ่มสองทุ่มเนี่ย
มารออีกทีก็ตีห้ากลางคืนไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่
แต่ถ้าเราเก็บได้เที่ยงคืนอีกรอบนึงมันจะดีขึ้นไหมมันก็จะดีขึ้น
แต่ที่สำคัญที่สุดคือที่เก็บก่อนตีห้าเนี่ย ครับ
แล้วเจ็ดโมงบางคนเอาไปส่งลูกส่งหลานไปทำงานก็เอาขยะมาทิ้งใหม่
มันจะต้องเพิ่มวงรอบในการการเก็บแต่ถ้าเก็บเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยไม่ได้
รถมันติดคนต้องอาจจะไปเก็บตอนเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ยอืม
กำลัง ค่อยๆลองทำต้นแบบตัวอย่างดู
ถ้าเราได้เป็นผู้ว่ากรทมอีกสมัยนึงเนี่ย
กรุงเทพมหานครในความคาดหวังในฝันของเราในสุดจุดที่เราบอก
เนี่ยเราทำได้หมดแล้วเราต้องไปต่อแล้วเราจะเสร็จแบบนั้นแบบนี้
อยากจะเห็นกรทมอยากเห็นเมืองหลวงของกรุงเทพเป็นยังไง
อีกนิดเดียวคุณภาคภูมิไอ้เรื่องสายสื่อสารเห็นไหม อ่า
ที่แขวนอยู่บน บนเสาเนี่ยสายสื่อสารมันมีหลายบนเสา อ่า
หลายสิ่งหลายอย่างเราก็ประสานกับการ ไฟฟ้าแล้ว ก็กสทช. ครับ อืม
องค์การโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยเราต้องประสานกัน
เพื่อจะเอาลงดินให้ได้ สิ่งแรกที่เราทำได้ก็คือบอกเขต ครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันห้อยระยงระยางเนี่ยเอารวบขึ้นไปก่อน แต่ว่าอำนาจ อืม
หน้าที่ของเราเนี่ยมันมันไม่เบ็ดเสร็จ สมบูรณ์ เราก็ประสานกับครับ
ไฟฟ้าขณะนี้เอาลงไปได้แล้วประมาณประมาณ สองร้อยห้าสิบกิโลบวก
คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่กรุงเทพ มันไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เอาถ้าถ้ายืดเป็นทางตรงไปเนี่ย จาก กรุงเทพถึงนครราชสีมาเลยนะ อ่า
ไกลนะ เหลือเยอะเหลือ เยอะ เราก็ต้องรีบเอาลงไม่ได้ อุ้ยแล้วมันยังเหลือเยอะไหม อ่า
แล้วก็เราก็ทำทำแผนไปแล้ว ทำแผนไปแล้วว่าเราจะเอาสายไฟลงดิน ครับ
เราทำต้นแบบไปแล้วโดยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พาดบนสายไฟนะ
เราขณะนี้เราทำไปแล้วเนี่ย ทำต้นแบบไปแล้วหลายหลายส่วนแล้ว
แล้วก็เราจะแบ่งเป็นสี่เฟส ในพื้นที่ทั้งหมดในกรุงเทพมหานครเนี่ย ครับ อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโล ถนนสายหลักกับสายรอง ครับ
ยังไม่คิดตามซอยนะคุณภาคภูมิ เราก็คิดว่าประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยอ่า
จะเอาลงให้หมดให้ได้ ผมไม่ต้องมาเริ่มใหม่ อ๋อสองสามปีหมดแล้ว
ขอพูดง่ายขอลายเส้นไว้แล้วเขาให้ไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
เพียงแต่เราจะได้มาเริ่มลงมือทำทีนี้เราทำต้นแบบไปแล้ว
เป็นสี่จุดละจุดละนิดละหน่อยทำต้นแบบไปก่อนแล้วให้กสทชมาตรวจสอบดูว่า
โอเคไหมอย่างนี้ถูกต้องตามระบบไหมของกสทช เขามาดูเสร็จ ครับ
เขาบอกโอเคแล้ว ถ้ากลับมาใหม่เนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมาเริ่มขออนุญาตมาอีกสองปี อืม
นี่ทำมาสองปีนะขออนุญาตอย่างเดียวนะ ผมมาถึงก็เป้งเริ่มนับหนึ่งได้เลย อ๋อ
ประมาณไม่เกินสามปีหมดเฉพาะสายหลักกับสายรอง

มีคนเขาพูดเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
ถ้าเกิดได้เป็นผู้ว่าอีกสมัยหนึ่ง เศรษฐกิจปากท้องการทำมาหากินอะไรพวกนี้ คือเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยเราต้องประสานคนที่รับผิดชอบจริงๆคือรัฐบาล เราก็ไปคือผมพยายามไปคุยกับเขาอยู่เรื่อยว่าไอ้ตรงนี้นะของมันแพงจะทำอย่างไร ค่าแรงขั้นต่ำไงเขาก็ยอม รับฟังคือมันต้อง ผู้ว่ากทมเนี่ยมันไม่ใช่นักการเมืองนะมันเป็นเรื่องของการบ้าน ครับ อืม ครับครับ
การเมืองก็ไปว่ากันในสภาพใหญ่แต่บ้านผมถึงได้สมัครในนามอิสระ
อิสระโดยมีกลุ่มคนรักกรุงเทพเนี่ยที่เขาอยากจะมาช่วยเรา
เรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยผมจะทำให้ชุมชนเนี่ยมันเข้มแข็งก่อน
เกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญที่สุดคือกองทุนกู้ยืม
ซึ่งปกติระเบียบของกรทมเนี่ยมันให้หนึ่งแสนบาท ครับ
แต่ต้องมีคนรับรองหรือคนค้ำประกันต้องเซ็นรับรอง
เหมือนไปกู้เงินธนาคารเนี่ย สิบสี่คนซึ่งมันมากไป อืม ครับ
ผมว่าต้องเดี๋ยวเราเข้าไปเนี่ยต้องไปคุยกับสภา
ถ้าเรามีสกของเราเข้าไปเป็นผู้บริหารในสภาเราก็ คุยกันเข้าใจง่ายครับ
ลดระเบียบลงมาที่รับรอง ค้ำประกันสิบสี่คนเนี่ยโอ้โหมันยุ่งยากมากแล้ว
เอาสัก๒๓คนได้ไหมแบบธนาคารรับรอง๒๓คนแก้ระเบียบตรงนี้
แล้วก็เพิ่ม เงินกู้แสนบาทเนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่า
คนจะได้เอามาลงทุนทำมาหากิน ก็ไปแก้หลักเกณฑ์ตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งแสนบาท ครับ อืม
คือหนึ่งลดเงื่อนไขในการค้ำประกัน
เพิ่ม เงินกู้ให้มันได้มากขึ้น
อืม นโยบายหลักๆหลายอย่างนะครับที่ฟังจากท่านอัศวินนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่วันนี้เนี่ยท่านจะเดินตลาดใช่ไหม
เดี๋ยวจะชวนคุณภาคภูมิไปเดินด้วย
ว่าจะขอไปด้วยนี่แหละอยากจะคุยอีกหลายเรื่องตะลงตลาดอะไรต่างนานาพวกนี้นะฮะ

จำกันได้บอจำได้นะนอกจากจะได้คะแนนเบอร์หกแล้วยังได้
ลีลาการหาเสียงของคุณอัศวินนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ดูจากการทักทายขอคะแนนเสียงจากพ่อค้าแม่ค้าแล้ว
เรียกได้ว่ามืออาชีพ ทักทายด้วยความเป็นกันเอง
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำว่าฝากเบอร์หกด้วยนะ
เวลามีชาวบ้านมาให้ดอกไม้มาให้กำลังใจขอถ่ายรูปรู้สึกยังไงพี่
ก็เราก็ดีใจนะว่าเอออย่างน้อยเขาก็ มีความคาดหวังอยู่กับเราไว้ อืม
เขายังยังมีความหวังอยู่กับเรา
คิดว่า บางบางครั้งเนี่ยคนที่ทำงานมันก็อาจจะมีเรื่อง โดนตำหนิติติงบ้าง ธรรมชาติอยู่แล้วอืม
แต่เราก็ไม่ได้ท้อใจนะบางคนเขาก็บอกให้เราทำหนึ่งสองสามสี่
อะไร เราก็พยายามแก้ไขให้เขาอะเพราะเรา ตั้งใจมาทำแล้วอะ
ระวังนะครับระวังครับ ระมัดระวังนะครับ
ขออภัยนะครับขออภัยในความไม่สะดวกนิดนึง
มันถือว่าเป็นความอีกมุมนึงเนี่ยมันเป็นความกดดันไหมว่า
คือโพลโพลต่างๆที่ออกมาเหมือนกับเราไม่เคยขึ้นนำเลยหรืออะไรยังไง
หรือหรือเราก็เฉยๆกับโพลหรือว่ากดดันกับโพลหรือรู้สึกยังไงกับโพล
คือเราไม่ได้กดดันไอ้สิ่งนี้
พอโพบอกว่ายัง อ๋อขอบคุณมากนะขอบคุณ
คือ มันก็จะเป็นเครื่องกระตุ้นให้เราว่า
เราต้องทำงานให้มันหนักขึ้นนะ
สวัสดีสวัสดีครับคุณพี่ฝากอัศวินด้วยนะ

หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวอย่าลืมเลือกเบอร์หกอัศวิน
ที่บ้านมีกี่คนขนมาลงให้หมด
นี่อะไรอะ อ๋อขนมจีน
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับบอกพ่อแม่นะเลือกลุงวินเบอร์หกเนี่ย
เนี่ยบอกเลือกคนนี้สวัสดีครับคุณพี่
นี่ฮะ ถือว่ามีคนรู้จัก ประชาชนจำได้นี่ ต้องขึ้นเบอร์หกก่อน อ๋อไม่เป็นไร
อัศวินบอกกับผมว่าเรื่องโพลก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถือว่าเป็นแรงกดดัน
เพราะว่าเนี่ยฮะลงพื้นที่แล้วก็คุยกับชาวบ้านอะไรประมาณอย่างนี้

สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับอัศวินนะครับ

ต่างคนต่างดูแลกันผมก็ดูแลพี่

วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาเข้าคูหาแล้วก็กาเบอร์หก
ผมจะโชค ดีก็ เมื่อ พวกพี่ๆ น้องๆ เนี่ยไปช่วย กันเลือก เดี๋ยว เดี๋ยวให้ ท่านเดินประมาณนึงแล้วเดี๋ยว จังหวะเดินย้อนกลับไปแล้วเดี๋ยวจะนั่งคุยสนุกส

ขอบพระคุณมากเลย นอกจากจะได้คะแนนเบอร์หกแล้วยังได้ของกินอีก
เศรษฐกิจช่วงนี้มันแย่ค่ะ เอ่อละ
ของก็แพงขึ้นรายรับก็น้อยลงค่ะ บางคน

การใช้จ่ายในแต่ละวันมันก็
ในตลาดคนก็ซื้อของน้อยลง
กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือ
เรื่องค่าแรง ค่ะ

ค่ะแล้วก็ คนมี กำลังซื้อของ คนจะได้มีที่จับจ่าย

ถ้ากำลังซื้อเพิ่มขึ้น

ในตลาดก็จะแบบช่วยพ่อค้าแม่ค้าด้วย

ได้คนดีเข้ามาพัฒนาประเทศ

เพราะว่าจากแรงน้อย

จากจากเริ่มต้นที่น้อยแล้วก็
ไปประเทศเราให้พัฒนายิ่งขึ้นด้วย

จะเป็นท่านผู้ว่านะอยากให้ท่านมามอง

พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ล่างตลาดอยู่ตลาด

แล้วให้ดูแลแถวไอ้ชุมชนเรา

เราจะรู้เลยว่าใครที่ออกมาช่วยที่เราเห็น

ว่ามีอะไรเราติดต่อสารหาประสานว่า
เออมานี่มาเขาก็เร็วก็เห็นก็มาก่อน

ให้มา เหมาะให้มาดูบ้างให้

ที่ว่าพวกไอ้ที่ว่าประชาชน

เราได้เห็นชีวิตของชาวกรุงเทพ

ว่าไปแล้วก็เป็นปัญหาเดิมนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมขัง

การขนส่งขยะสิ่งแวดล้อม

ซึ่งล้วนเป็นปัญหาคุณภาพชีวิตของคนในเมืองทั้งสิ้น
ที่ผ่านมาอาจจะมองการพัฒนาด้านวัตถุ

หรือคุณภาพชีวิตของคนเป็นสำคัญ
จึงจะเป็นผู้ว่ากทมในดวงใจของชาวกรุงเทพ

มันไม่มีใครนำไปสู่การปฏิบัติเลย

คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่า
คุณพี่ผู้หญิงเสื้อเหลืองท่านนี้คือใคร เธอคือแฟนคลับตัวยงของคุณอัศวินนะครับ
ถ้าวันไหนพี่แกว่าง จะตามมาคอยให้กำลังใจ
เป็นกำลังใจคุณอัศวินเวลาลงพื้นที่ตลอด
บอกไว้ก่อนนะฮะนี่ไม่ใช่ทีมงานนะครับ

ครัวเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับผม ผมก็พูดง่ายๆผมโตมากับส่วนใหญ่ อืม
เมื่อกี้พี่ภาคภูมิบอกแล้วว่าโตมาส่วนใหญ่กับการเป็นลูกตำรวจ
ผมนี่เรียนโรงเรียนมาหลายจังหวัดมากนะฮะ
เรียนนครถมเรียนที่เชียงราย อื

พี่จะเล่าให้ฟังคุณภาคภูมิ ทำไม
ใหม่เนี่ยตอนเขาสามขวบครึ่ง

โวยวายใส่พ่อแล้วพ่อไม่เรียน
หนังสือเด็ดขาดเลย อนุบาลไง เอาไปอยู่ด้วยไง เพราะว่าทำไมอะก็ดีๆมันไม่มีคนไทยเลยพ่อ บอกทำไมคนไทยบอกไม่ใช่เลยคนเมืองหมดสามขวบครึ่งเหรอ อนุบาล อ่า อ่า
เลย คือเขาพูดภาษาเหนือไง อืม
ผมจำได้เลยว่า
วันนั้นเนี่ยเขาไม่มีตังค์ไปโรงเรียนเขาก็ลืมเอาไปอะไรอย่างนี้
คนขับรถที่ไปส่งเขาเนี่ย

ขอยืมตังค์สามบาท กลับไปเดี๋ยวใช้โอ้ย

บาทว่าซื้อเอาไว้ซื้อขนมกินตอนกลางวัน

เขาพอเรียนจบแล้วเขาก็รับรายการอยู่ถึงร้อยตำรวจเอกเขา

มาอยู่ไม่มีตำแหน่งนะ ไม่มีตำแหน่งไม่มีเงินเดือนนะ

โฆษกรัฐบาลเนี่ยจะมีเครื่องแบบ มีเงินเดือนเป็นข้าราชการมีตำแหน่ง อ่านั้นมี
แต่โฆษกกทมเป็น คนที่มีหน้าที่แต่ไม่ได้มีตำแหน่งไม่มีเงินเดือน

เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะว่าตอนที่ท่านอัศวินเป็นผู้ว่ากรทม
แล้วเอาลูกชายมาเป็นโฆษกจะบอกเอามาทำงานกับกับพ่อแหละไม่มี

ไม่มีเงินเดือนไม่มีสิทธิ์ใส่ชุดข้าราชการและไม่ใช่ข้าราชการการเมือง

หลามาใช้ไม่มีทั้งนั้นไม่มีเลย

เขาก็แม้กระทั่งเงินเดือนเขาใช้เงินเดือนคอมอคุณแม่คุณแม่
เงินเดือนคุณแม่ ไม่มี

ท่านอัศวินอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วใช่ไหม ใช่

ไม่แบบพอแล้วไม่อยาก เกษียณจริงอะไรอย่างนี้
จริงแล้วก็อยากจะหยุดแล้ว
แต่ว่าประชาชนก็ยังลำบาก

ใฝ่ฝันที่อยากจะมามีความรู้มา
จากต่างจังหวัดมาอยู่เนี่ยมาอาศัยเขาอยู่เนี่ย
มาเรียนโรงเรียนที่ต่างจังหวัดเนี่ย
โรงเรียนประจำตำบลก็เป็นโรงเรียนวัด

แล้วก็ไปเรียนประจำอำเภอก็มีถึงมศ
แล้วก็ต้องมาเรียนมศสี่ต่อห้าคือมปลาย

มาอาศัยเขาอยู่ลำบากมากลำบาก
เพราะฉะนั้นพอเรามามาหาความหวังแล้วก็ได้โอกาส
มีความหวังนั้นจากเด็กบ้านนอกก็เลยกลายมา
มีอาชีพมีงานทำ
แล้วก็มาตั้งรกรากครอบครัวอยู่
เหมือนคนต่างจังหวัดหลาย ๆ คนที่มาหาความหวังและโอกาสที่เมืองหลวง
เพราะฉะนั้นพอเรามาได้โอกาสตรงนี้แล้วเนี่ย เอ๊ะ

เราก็หันไปดูข้างหลังพี่น้องประชาชนเนี่ย
วิถีชีวิตเขาเหมือนเหมือนเหมือนที่ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดเลย
เขาลำบากอยู่เลยเนี่ยเราก็ห่วงเขา

อยากจะฟื้นฟูชีวิตเขาให้มันดีขึ้น

คือความจริงก็เคยคุยกับครอบครัวว่า

แต่ว่าอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่อยากให้ทำต่อ

ทำไมถ้าเกิดทำต่อทำต่อเพราะอะไร
เราก็เห็นเลยปัญหากทมเมื่อ กี้เราคุยกันเรื่องสายสื่อสารอืม
สายสื่อสารเนี่ยมีนโยบายนำลงดินมาไม่ต่ำกว่า

วันนี้เราเริ่มใช้เวลา ห้า ปีในการเริ่มนะฮะ
เพราะว่าต้องเอาคนมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ หน่วยงานนะพี่ภาค ภูมิ อืม
ถ้าทุกอย่างกลับไปเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างต้องเอาคนมานั่งคุยกันใหม่
ทุกอย่างจะต้องทำใหม่และไม่ต่อเนื่อง
ผมคิดว่าเนี่ยคือปัญหา ดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือ
มันต้องทำให้มันเสร็จนะฮะไม่งั้นมันก็กลับไปเริ่มต้นใหม่
ก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นโอเคแต่ถ้าอยากไปลงเขาอย่างอื่นคงไม่
เพราะว่าคนอื่นก็คงทำได้แต่ตอนนี้มันคนอื่นทำได้ไหมเราไม่มั่นใจ
แต่ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง แล้วก็ไม่มีใครทำได้

อ้าวคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ

จำได้อยู่แล้วเพราะว่ามาช่วยฉีดวัคซีน
ไม่พี่ให้พวกคนรุ่นใหม่เนี่ยเนี่ยทีมงานของพี่เนี่ยคนรุ่นใหม่ทั้งหมดเลย
รถฉีดวัคซีนเคลื่อนที่เนี่ยชาวบ้านแถวเนี้ย
ที่นี่คนต่างด้าวไม่น้อยกว่า สามสี่หมื่นคนนะในเนี้ย

บางคนบอกเอ้ยไปฉีดเขาทำไมบอก

เขาจะเป็นเขาไม่ใช่คนไทยแต่ว่าเราต้องดูแลเขา

คนเป็นแสนนะในเนี่ยเนี่ยริมริมเนี่ย
ถ้าถามว่ามีเวลาดูฟุตบอลกับคุณพ่อไหม

ผมดูฟุตบอลดูรักบี้ดูสนุก

ฟุตบอล รักบี้ กรีฑา สนุกเกอร์

สร้างมากี่ปีแล้วเป็นสิบ ยี่สิบปีเนาะใช่ไหม ยี่สิบกว่าปีมันมันไม่จบอะ
เหตุที่มันไม่จบเพราะว่า มันมีแต่นโยบาย
มันไม่มีใครนำไปสู่การปฏิบัติเลย
กทม มัน
นโยบายมันเยอะแยะไปหมดดีๆทั้งนั้นเลย
แต่มันไม่ลงไปสู่การปฏิบัติเลย

กทมเลยต้องไปต่อเหมือนเจอเก้นคล็อปต่อสัญญา

เด็กหงเด็กหง

ลองเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวดูบ้าง ไหนๆก็เคยเป็นลูกแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าจะคล่องแคล่วแค่ไหน
นี่ร้านนี้ดังมากนะฮะแถวตลาดบางแคใช่ไหมฮะคุณพี่
เย็นตะโฟทรงเครื่อง อ่าท่านอัศวินลองโชว์ฝีมือทำสักชามได้ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ได้ได้ แต่แต่แต่ผมผมไม่ทำขายให้ใครนะนี่ ยังลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นอยู่ใช่ไหม
ผมจะทำกินเอง ทำทานเองนะอ่า นี่ เส้นอะไรฮะ
เอาเส้นอะไรลูกอัศวินอยากกินอะไร เส้นเล็กใช่ไหมโอเค อ่า
ปกติชอบทานเส้นเล็กอยู่แล้วหรือเปล่าพี่ จริงๆเนี่ยชอบทานเส้นเล็ก

นี่แต่จริงๆนี่เขาก็ลวกไปแล้วก็มี เยอะ อันนี้อันนี้มันช่องลวกเส้นลวกผักนี่จะนึ่งไว้ แล้ว อืม น้ำ แห้ง
อันนี้นี่นี่ช่องน้ำซุปฮะ
เรียบร้อยครับ โอ้โหนี่เราจะตั้งชื่อชามนี้ว่าอะไรดีครับ
ของความเป็น ประชาชนเป็นชาวบ้านเป็นลูกแม่ค้าอะไรมาตลอด
คือทำให้รู้ปัญหา รู้ว่าแต่ละคนแต่ละอาชีพเนี่ย จะต้องไปช่วยเขายังไงอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่คือคือผมอยากจะบอกให้พี่น้องประชาชนผ่านคุณภาคภูมิไปว่า ผมเนี่ยมาจากคนรากหญ้า ครับ
เราจะเข้าใจปัญหาของคนรากหญ้าเนี่ยผู้ค้าผู้ขายกันเนี่ยอยู่ มีคุณภาพชีวิตเหมือนกับผมเมื่อสมัยก่อน
แต่เขาดีกับผมนะสมัยก่อนผมลำบากกว่านี้เยอะ แต่เขาดีกับผมเยอะแต่ว่าถามว่าดีพอยังมันยังไม่พอ เราต้องช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เขาด้วยอืม ครับ
หาที่ทำมาค้าขายให้เขาหาจุดผ่อนผันให้เขาค้าเขาขายเพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้า ปากยังหิวท้องไม่อิ่มเนี่ย อัศวินอยู่ไม่ได้หรอกสงสาร เขาอะนะ อืม
เราเขาเรามันจะอยู่สบายบนความทุกข์ยากของเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นี่คืออัศวินคนอื่นผมไม่ทราบ แต่ผมเนี่ยถ้าเขาเดือดร้อนเนี่ย ผมจะมีความสุขได้ยังไงในเมื่อเขายังทุกข์อยู่
มันมาแล้วมันได้เห็นจริงๆอะนะใช่ไหมเนี่ยเราได้เจอได้เจอว่าโอ้แต่ละคือ คือเรามาเยี่ยมกันบ่อยๆแล้วแม้กระทั่งข้างในตลาดเนี่ย มีผู้ค้ามีตลาดอยู่ห้าหกตลาดเนี่ย เมื่อตอนโควิดเนี่ย ต้องต้องต้องเรียนคุณภาคภูมิว่าข้างในเนี่ยในตลาดเนี่ยบางทีลูกจ้างเนี่ย อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแรงงานประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่แรงงานคนไทย เพราะแรงงานคนไทยมัน ครับ ครับ อ่าครับ มันไม่พอมาหาเขาเนี่ยแต่ว่าถามว่าทำไมจะต้องฉีดวัค
เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ แล้วเขามาทำงานอยู่กับคนไทยถ้าเกิดเขาติดแล้วคนไทยติดด้วยก็คนไทยก็จะเดือดร้อนไปด้วย นะเราต้องดูแลเขาหมดผมบอกได้เลยว่าคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นเพราะผมสัมผัสมาแล้วห้าปี เรารู้แล้วปัญหาเกือบจะทั้งหอืม อื มครับ มดแล้ว แต่เราจะต้องพยายามที่บอกว่าอยากจะไปต่อเนี่ยเพื่อให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น นะครับ อืม เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวชามนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เตี๋ยวผู้ว่าอัศวินเบอร์๖ก๋วยเตี๋ยวเบอร์๖แล้วก็ผมบอกได้เลยนะครับว่ากินอย่างไรก็อร่อยอ่าเพราะเราใส่น้ำใจลงไปด้วยนี่ขึ้นอยู่กับท่านแล้วนะฮะก๋วยเตี๋ยวอัศวินเบอร์๖ท่านจะสั่งไม่สั่งจะทานไม่ทานอะไรยังไงลองตัดสินใจดูที่เรามานั่งคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับท่านอัศวินนะฮะคุณเอิร์ทด้วยโค้งสุด
ท้ายจริงๆและสัปดาห์สุดท้ายจริงๆวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ท่านต้องออกไปใช้สิทธิ์กันแล้วนะครับเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกด้วยนะครับ มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนกรุงเทพที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันบ้างครับ คือก็อยากจะ บอกพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับผ่านไปทางไทยรัฐทีวีนะครับ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องประชาชนต้องออกไปใช้สิทธิ์

ของคนกรุงเทพให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับขอบพระคุณครับ นี่นะฮะท่านอัศวินขวัญเมืองนะครับผู้สมัครหมายเลขหกนะครับท่านผู้ชมครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้อย่าลืมนะเปิดไทยรัฐทีวีตั้งแต่เช้าเลยนะครับจนถึงการนับคะแนนเลย ปิดหีบเมื่อไหร่ รวม นับคะแนนผลออกมาอะไรยังไงไทยรัฐทีวีโทรหานะฮะ คุยกันนะครับเดี๋ยวจะส่งทห้า โมงเย็น ได้เลยได้เลยครับขอบพระคุณมากได้เลยขอบ ขอบพระคุณ มากครับคุณภาคภูมิครับีมไปหาด้วยขอบพระคุณนะครับท่านอัศวินครับขอบคุณ ครับคุณเอิร์ธครับขอบคุณครับขอบคุณ